ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับตอนแรกเห็นข่าวหลายคนตกใจ
บอกว่าบิ๊กโจ๊กจับนักข่าวสาว

ล่าสุดบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าจับนักข่าวสาวจริงๆ
แต่นักข่าวคนนั้นที่ต้องจับเพราะแอบอ้างชื่อบิ๊กโจ๊ก
ไปเรียกรับเงินกับผู้ต้องหาครับ
เรียกเนี่ยหลายสิบล้านนะครับ
แล้วมีบางคนยอมจ่ายไปแล้วสิบกว่าล้านด้วยครับ

บิ๊กโจ๊กครับรองผบตรครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่า จับนักข่าวสาวไปจริง
เมื่อวานนี้หลังจากได้ข้อมูล
จากนางสาวนวพรผู้ต้องหาชาวจีนคนสำคัญ
ที่เธอนั้นถูกจับในคดีอุ้มบุญเมื่อเดือนที่ผ่านมา จำได้ไหมครับ เจ๊นวพร ภาพเหตุการณ์นี้ ที่นั่งคุยกับเจ้าหน้าที่เสร็จปั๊บนี่

บนเก้าอี้ไม่พอลงไปนั่งไปแถกแถอยู่

ที่เธอโวยวายร้องไห้ร้องห่มเลยอะ
แล้วนี่แหละครับ นางสาวนวพร
คนนี้แหละที่เป็นข่าวกันที่เราเห็นกันไปเนี่ย
เธอบอกว่าจู่มีนักข่าวคนหนึ่งชื่อจีจี้

ติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือทางคดีให้
เรียกเงิน สามสิบสาม ล้านบาท

จ่ายไป สิบสี่ ล้านบาทครับ
เธอคนที่ลงไปนอนดิ้นนั่นน่ะ
จ่ายเงินไปให้แล้วสิบสี่ล้านบาทนะเธอบอกแบบนี้นะ

จี้เนี่ยเหมือนจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือเปล่า

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครับสั่งรวบรวมพยานหลักฐาน

ความผิดฐานเรียกรับหรือยอมจะรับผลประโยชน์ใดๆ
เพื่อให้เจ้าพนักงานของรัฐกระทำการใด

อัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ซึ่งบิ๊กโจ๊กเองก็ยอมรับว่ารู้จักกับนักข่าวผู้หญิงคนนี้จริง
เพราะว่าก็จะมอบหมายให้เธอเป็นตัวกลาง
เป็นคนกลางในการประสานกับทางการจีนคดีต่าง
คือเธอเนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีน

และมีความสามารถเรื่องภาษาจีน

ฟังบิ๊กโจ๊กอธิบายเพิ่มเติมครับ
ต้องเรียนตรงว่า วันนี้คนใกล้ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือลูกน้องนะครับ ก็ถ้ากระทำผิดต่อกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีหมดเหมือนกันบรรทัดฐานเดียวกันนะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ว่านักข่าวสาวคนนั้นเนี่ยทำงานกับบิ๊กโจ๊กมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็พบว่าเห็นว่าทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สมัยที่บิ๊กโจ๊กยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ตำรวจท่องเที่ยวอยู่เลยนะครับ
ก็จะมีภาพถ่ายปรากฏยืนอยู่ข้างๆบิ๊กโจ๊กอะครับเนี่ยฮะ
ขนาดข้างมา ก็จะปรากฏภาพการทำงานของเธออืม
ถ่ายรูปแชะกับบิ๊กโจ๊กแล้วก็คณะอยู่บ่อยครั้งนี่ครับ ดูนะฮะ
มีความสามารถเรื่องภาษาจีน แล้วก็จะถูกเชิญมาให้เป็นล่าม
ในคณะทำงานอยู่ตลอดเวลา อิริยาบถต่างๆตอนที่ไปทำงาน
นี่ครับแล้วนอกจากนี้มีรูปถ่ายกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
อีกช่วงปี ห้าแปด เช่นท่านนี้ครับจำได้ใช่ไหมครับ
พลอากาศเอกประจินจั่นตอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ยังมีอีกครับ
เธอเคยมีภาพปรากฏ ซ้ายลงมา หนึ่งอันดับ
นั่นคือคุณกอบการวัฒนาวรางกูลอดีต รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอืม
เห็นไหมครับก็ไปถ่ายรูปคู่มาแล้วนะ
มีอีกครับเอาขยับขึ้นไปจากคุณกอบการ นั่นคือหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลครับ
อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เอาถัดมาอีกครับ ค่ะ เออ
ขวาด้านล่าง นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ไปถ่ายรูปมาแล้วในชุดกี่เพ้าด้วย
ทางคดีนักข่าวผู้หญิงคนนี้เธอให้การปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนครับ
และยื่นขอประกันตัวพนักงานสอบสวนสนลุมพินีอนุญาตให้ประกันตัวครับ
ในวงเงินคือสามล้านห้าแสนบาทคุณดูครับ
มีเงื่อนไขคือห้ามเดินทางออกนอกประเทศเพราะว่ามูลค่าที่ทางผู้ต้องหา
ซึ่งเขากลายเป็นผู้เสียหายด้วยเนี่ยบอกว่าเขาจ่ายไปสิบสี่ล้านแล้วนะ
ฉันขอความเป็นธรรมด้วยได้ไหม ก็เลยต้องใช้วงเงินประกันสูงทีเดียว
ในทางคดีครับของนางสาวนวพรนั้น
ตอนนี้อยู่ระหว่างที่กระทรวงมหาดไทยจะทำเรื่องเพิกถอนสัญชาติ
ของนางสาวนวพรและขั้นตอนของสำนักงานป้องกัน
และปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงตรวจสอบเส้นทาง
การเงินทั้งหมดเพิ่มเติม นี่เป็นความคืบหน้ากรณีของนางสาวนวพร
และสิ่งที่เธอเจอกับนักข่าวผู้หญิงคนนี้ที่มาสวมรอยแอบอ้างบิ๊กโจ๊กครับ
โอ้โหนี่มันแบบซ้ำซ้อนหลายชั้นหลายซ้อนมากเลยนะคะเนี่ย